ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวิทย์ร้อง

คุณวิทย์
ร้องได้
ยินดีด้วยค่ะ
สิ้นสุดการประกาศของคุณป่าว่าคุณวิทย์ร้องได้
สิ่งที่ชื่นมื้นที่สุดคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็น
ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณฤทธิ์เองหรือว่ากองเชียร์รวมถึงพวกเราด้วย
ปลื้มปิ่มและมีความสุขและปลื้มปิ่มเข้าไปอีก
ที่จะประกาศว่าคุณวิทย์รับแล้วค่ะ
ในเพลงที่สองแบบนี้หนึ่งหมื่นบาท เสียน้ำตาที่คาเฟ่เป็นเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนั่นเองเป็นงานเพลงของนพนันขวัญประภานะครับซึ่งปกตินี้
ของคุณสายันสัญญาแต่ว่านำเพลงนี้ไปให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณร้องได้อย่างลงตัว
จึงทำให้เพลงนี้เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่ง
เมื่อกี้ที่คุณวิทย์ร้องไปก็ร้องไปในสไตล์ของคุณสอนเพชร
ร้องแบบคุณสายันได้ไหมเพลงนี้

เดี๋ยวเอาแต่เสียงไม่เอาหน้าได้ไหมคะ

ถ้าหน้า ถ้าหน้าหน้ามันไม่มาเสียงมันไม่มา อ๋อขอโทษ
ขอโทษคือต้องมีหน้าด้วยถึงจะได้เสียง ต้องไมค์ด้วยเลย

รักกัน อยู่ด้วยกันสองคน เพราะความจน ต่างดิ้นรนหา แหมความจริงอยากให้ร้องนานกว่านี้
แต่ว่ากลัวตะคิวจะกินหน้า

นิคนี่บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าทำไมคุณสายันร้องต้นอย่างนี้

คือเอาไมค์ออกไปจะเป็นจังหวะหายใจเข้าพอดี

เป็นเทคนิคไม่ใช่ทำกันนะ
ตลกก็ชอบไปเล่นกันอย่างนี้ คุณวิ

ตอนที่บอกประกาศว่าได้แล้วได้หนึ่งหมื่นบาท

ถ้าเอาแบบของในบ้านนะครับของใช้ในบ้าน นี่ ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวสารก็ถังละสี่ร้อยแปดสิบฮะ

คนนี้ไม่เก่งเลขอะ

ถ้าซื้อของแห้งอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหนาน ซื้อของเปียกเลยมันจะลายไปกับน้ำ เอาของแห้งก่อน ถ้าซื้อของเปียกด้วยอะคะ
มาถึงเพลงที่สามกันเลย

ตอนนี้คุณวิทย์มีอยู่แล้ว

เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

สามมาเลย
เป็น

แต่ ไม่ได้ร้องเลย

ว่าเคยร้องแต่ว่าช่วงหลังไม่ได้ร้องเลย

ถ้าเลือกที่จะหยุดตอนนี้คุณวิทย์มีแค่หนึ่งหมื่นบาท

แต่ถ้าเลือกที่จะเล่นต่อถ้าร้องผิดเหลือห้าพันบาท
แต่ถ้าร้องได้รับสองหมื่นตัวช่วยยังมี

เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณวิทย์จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตอบว่า เล่น

เพื่อที่จะรับสองหมื่น
แต่การที่จะเล่นตอนนี้มีโอกาสเดียวก็คือตัวช่วย
เพราะคุณวิทย์บอกแล้วว่าเพลงนี้ไม่ได้ร้องมานานมาก

จะใช้หรือไม่ใช้
ใช้

ทีนี้คุณวิทย์บอกว่าไม่ได้ร้องเพลงนี้มาเลย
ตัวช่วยของเรานะครับมีตั้งแต่ที่ดีที่สุดก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลย
เปลี่ยนเพลงฟังเพลงโจทย์หนึ่งท่อนโทรหาคนรู้จัก
ร้องผิดได้หนึ่งคำหรือเพลงเก่งของคุณอยากได้อะไรมากที่สุด
อยากได้เพลงเก่งครับไม่ก็ ข้ามไปเลยก็ได้
ต้องเลือกให้ดีกันแล้วกันเพราะว่าตัวช่วยสองตัวช่วยที่คุณวิทย์อยากได้จากหกแผ่นหนึ่งในสามนะ
ตัวช่วยเลือกให้ดีกันแล้วกันมา
ของคุณวิทย์แผ่นที่ห้าก็คือ แผ่นที่ห้าตัวช่วยคือ เปลี่ยนเพลงครับ ไม่ใช่ที่ต้องการแต่ก็ไม่แย่ ถ้าเป็น มิส
ก็เป็นรองอันดับหนึ่งอันดับสองคือตำแหน่งใกล้เคียง เปลี่ยนเพลงนี่ อาจ ใกล้เคียง
จะโชคดีได้เพลงที่ง่ายกว่าเดิม จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ นะฮะตัดสินใจให้ดีแต่ตอนนี้ฟังก่อน มา ถูก ค่ะ ครับ อืม

การที่เราเคยร้องเนี่ยคะคุณวิทย์ คุณวิทย์จะร้องได้เหรอคะ อุ้ยคุณวิทย์อย่าเอาความไม่ น่าจะได้อยู่
ชัวร์แขวนไว้บนเส้นได้นะ ถ้าไม่ชัวร์จริง ๆ เหลืออีก สอง แผ่นป้าย แนะนำให้เปิดดีกว่านะคะ อย่าเสียดายเลย ตัวช่วยของคุณวิ
นะครับคุณวิทย์สามารถใช้ได้ทั้งหมดสามแผ่นป้ายแต่ผม
แล้วว่าจะใช้ไปหมดเลยในเพลงเดียวก็ได้อันนี้ต้องตัดสิน
ใจตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะครับว่า

นะฮะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อนก็ส่งสัญญาณ
มาว่าไม่ให้ใช้ต่อก็คือ เปล่าเพื่อนไม่ได้ส่งไม่ให้ใช้ต่อเพื่อนบอกไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่อย่าถามไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอาเหรอเอาเอาเหรอไอ้ที่ที่บอก ไม่รู้ ไม่รู้ อ๋อ หมายความว่าคุณวิทย์จะใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนเพลง ยังไง ครับ

ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเ
คาง แขวงเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง

พรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
แทบบาดพอแล
กราบหลวงพ่อแก้ว
ที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้าง
โปรดได้ช่วยดน แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
เป็นการขอพรจากหลวงพ่อนะครับ
เกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย
ขอพรให้วิทย์คนนี้ผ่านเพลงที่สามไปให้ได้
แต่หลวงพ่อบอกพ่อไม่มีพรอยากได้พรให้ไปเซเว่นอีเล

ทำไมร้องแล้วถึงแบบอาการหลังร้องถึงได้แลดูไม่มีความสุขคุณวิทย์
กดดันเรื่องหลวงพ่อนี่แหละครับ หลวงพ่อหลายหลวงพ่อ หลวงพ่อ มั่นใจแค่ไหนคุณวิทย์ ห้าสิบห้าสิบครับ โอ้ย แล้วทำไมไม่ใช้ตัวช่วยเพิ่มล่ะ น้อย ไม่แต่ตาคุณวิทย์ดูลอยมากเลยคุณวิทย์เองก็ไม่มั่นใจ ถ้าร้องผิด เหลือ ห้าพัน บาทนะครับคุณวิทย์แต่ถ้าร้องได้
หมื่นบาทคิดว่ามันได้ไว้ก่อนกันแล้วกัน

สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณวิทย์ร้องได้หรือว่าร้องผิด
ได้

มูลค่า สองหมื่นบาท
คุณวิทย์ ร้อง
คุณวิทย์ ร้อง